คุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองครับเราพบกันตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพื่อดูซิว่าประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นสิ่งที่ประชาชนต้องการมีอะไรบ้าง
เพื่อส่งต่อไปยังท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนายเศรษฐาทวีสินครับ
งานนี้ที่จัดขึ้นมาเพราะว่าเราต้องการเป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง
เอาคำถามจากประชาชนมาถามให้ท่านนายกได้ตอบว่าวิสัยทัศน์ของท่านเป็นอย่างไร
จะขับเคลื่อนประเทศของเราเดินหน้าต่อไปอย่างไรครับ
งานในปีนี้เราจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรตินายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินครับและเพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศแปดโมงกว่าของวันนี้ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งรถคันนี้แหละครับ
รถที่บอกว่าได้ไปออกมาใหม่เปลี่ยนมาใหม่
เพื่อการนี้โดยเฉพาะเดินทางมาถึงที่ที่ทำการของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
โดยมีคุณสราวุฒิวัชรพลนะครับบรรณาธิการบริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
ให้การต้อนรับนะครับคุณสารวุฒิวัชรพลนะครับ
แล้วก็มีคุณยิ่งลักษณวัชรพลประธานเจ้าที่บริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
คุณวัชระวัชรพล ประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจ บริษัท Triple V Broadcast จำกัด
และบริษัทเทรนด์วีจีสามนะครับ
แล้วก็ทางด้านของคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับ
เจ้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์บริษัททิปวีนะครับ
แล้วก็เป็นผู้บริการฝ่ายการขายโฆษณาครับบริษัทวัชรพลด้วย
รวมถึงก็มีคุณธนวลัยวัชรพล
ซึ่งเป็นเจ้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์บริษัทเทรนวีจีสามด้วยครับ
รวมทั้งผู้บริหารของไทยรัฐกรุ๊ปของเราให้การต้อนรับนะครับ
ซึ่งก็มีทางด้านของรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยต่างในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเดินทางมาด้วย
รวมถึงมีผู้บริหารระดับสูงขององค์กรภาคธุรกิจภาคเอกชน อันดับต้นๆของประเทศไทย

แล้วก็มีทางด้านของสปอนเซอร์ของเรา
ที่สนับสนุนการจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ก็ได้เดินทางมาร่วมงานนี้เช่นเดียวกัน
อย่างภาพที่เห็นคุณจิตสุภาวัชรพลก็ได้ขึ้นไปกล่าว
ต้อนรับอย่างเป็นทางการสำหรับการจัดงานในวันนี้
นะครับไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่มีการถ่ายรูปต้อนรับกันที่หน้างาน
หลังจากเปิดงานครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
คุณเศรษฐาทวีสินก็ได้ขึ้นไปนะครับแสดงวิสัยทัศน์
ท่ามกลางการต้อนรับจากทางด้านของคณะผู้บริหารนะครับ
ก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
แล้วก็มีทางด้านของคุณ สรกลซึ่งเป็นพิธีกร
คุณสรกลอดุลยานนท์เป็นพิธีกรที่ได้ขึ้นเวทีไปถามท่านนายกนะครับ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับให้ดูภาพนี้ก่อน
คือท่านนายกเริ่มต้นพูดงานในวันนี้บอกว่า
สิ่งที่ต้องปรับตัวในการทำงานในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือ
เรื่องของความเร็วเพราะว่าเดิมทีทำงานในฐานะเป็นเอกชนเป็นนักธุรกิจ
ทุกอย่างเร็วขั้นตอนมันสั้นไม่ต้องผ่านกระบวนการนั้นกระบวนการนี้
แต่พอมาเป็นนายกทำงานกับหน่วยงานราชการ
ต้องปรับตัวต้องไตรตองให้รอบครอบเหมาะสม
รับว่าต้องปรับตัวที่ผ่านมาอาจจะมีคิดเร็วทำเร็วไปบ้าง
อันนี้ขออภัยแต่ว่าตอนนี้เขาทราบแล้วว่าต้องทำอย่างไร
และอยู่ในช่วงของการปรับตัวให้เหมาะสม
ส่วนประเด็นปัญหาปากท้องนโยบายสำคัญที่ต้องทำ
ท่านตอบแบบนี้เลยที่ประกาศไว้
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ปากท้องต้องมาก่อน
รวมถึงเรื่องของสิทธิเสร็จภาพของพี่น้องประชาชน

มาดูที่เรื่องของค่าไฟและค่าน้ำมัน

รวมถึงเรื่องของการปรับลดราคาน้ำมันดีเซล
จากการที่ไปปรับภาษีสรรพสามิตรน้ำมันดีเซล
เพื่อให้ดีเซลนั้นต่ำกว่าลิตรละสามสิบบาท

คำถามที่ประชาชนฝากถามคือ
เบนซินจะลดไหมรัฐบาลจะทำให้ไหม

เบนซินทำแน่นอนแต่เดี๋ยวจะพิจารณาต่อไป

ต้องเป็นกลุ่มที่กระทบจริง
และเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยจริง

อาจจะไม่ได้สิทธิ์ในการลดเรื่องของ

นะฮะเพราะวันนี้เองก็มีผู้บริหารปรท.

เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการสั่งการให้ไปคุยกัน

ให้กับพี่น้องประชาชนได้หรือไม่

ให้กับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มจีน
เพื่อให้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยครับทำไมต้องทำเรื่องของการท่องเที่ยว
บอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องที่ง่ายและเร็วที่สุด
ในการเอารายได้จากนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ที่เขาเอาเงินเข้ามาให้เนี่ยนะอันนี้ต้องทำก่อน
มันไม่ใช่แค่การยกเลิกวีซ่าฟรีวีซ่าหรือวีซ่าฟรี
เพราะว่าสั่งการไปทั้งองค์คาพยพและผู้บริหารท่าอากาศยานทุกท่าอากาศยานในประเทศไทยครับ
สิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากเรื่องของวีซ่าฟรีคือ ทำอย่างไรก็ได้
ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึง
ทุกกระบวนการเช่นตมต้องเข้าแถวไม่นานรอกระเป๋าต้องไม่นาน
เข้าไปรับคนไม่ได้เพราะติดสัญญาสัมประธานผู้ให้บริการในพื้นที่
เจรจาแล้วไปแก้ซะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามีอิสระในการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ
เข้าไปให้บริการในสนามบินได้ อันนี้ก็สั่งการไปแล้ว และเน้นย้ำนโยบายที่ให้คือ
เศรษฐาหารสองนะครับอะไรที่สั่งการไปแล้วแล้วหน่วยงานบอกว่าขอเวลา
เช่นสามเดือนไม่ได้ต้องเดือนครึ่งเช่นครึ่งปีไม่ได้ต้องสามเดือนอะไรแบบนี้ต้องเร็วแล้วก็ทำให้ไวนะครับอันนี้เป็นนโยบายที่ท่านนายกได้พูดเอาไว้เมื่อสักครู่ว่าทุกอย่างต้องเร็วต้องทำเลยนะครับ
รวมถึงเรื่องของมีการพูดถึงเรื่องของสายการบินการบินไทยที่ไปภูเก็ต
ปัจจุบันบินอยู่แปดเที่ยวต่อวันนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ที่ภูเก็ตจะมีสายการบินจากต่างชาติเพิ่มมากขึ้น
แต่ไม่ให้ทางด้านของการบินไทยเนี่ยนะฮะไปเพิ่มเที่ยวบินแต่ใช้วิธีการปรับขนาดของเครื่องบินให้ใหญ่ขึ้น
เพื่อรองรับเส้นทางบินจากต่างประเทศที่จะมาลงภูเก็ตลงในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอันนี้การบินไทยก็ทำให้แล้ว
ทีนี้มีคำถามว่าอ้าวถ้าเกิดว่าไปฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนแล้วเรื่องของทุนสีเทาจีนสีเทาจะทำอย่างไรจะไม่บานปลายจะไม่เยอะเหรอ
ท่านบอกว่าไม่ใช่นโยบายนี้จะทำควบคู่กับการป้องกันทุนจีนทุนสีเทา
เรื่องนี้ต้องทำและเข้มงวดต่อไปต้องจัดการต่อไปจะไม่ปล่อยควบคู่กันกับเรื่องของนโยบายฟรีวีซ่านะครับ
แน่นอนกลุ่มเรื่องของทัวร์จีนที่มันเป็นศูนย์เหรียญหรือว่าเป็นทุนสีเทาต่างยังต้องควบคุมต่อไปทุกอย่าง
ต้องควบคู่กันนะฮะต้องบริหารจัดการให้ได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ทำ ไปแล้วแล้วทำอยู่ในขณะนี้
คำถามคือหลังจากนี้นโยบายทางเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ไทม์ไลน์จะทำอะไรหลังจากนี้บ้าง
เรื่องแรกที่ท่านพูดถึงคือเรื่องของเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ
เพราะว่าต้องการจะเอาเงินเนี่ยเข้าไปสู่ระบบนะฮะแล้วเม็ดเงินที่ใช้เนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ต้องเอาเข้าไปสู่ระบบ
แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเริ่มใช้หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้า
แต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเศรษฐกิจมันจะเติบโตก่อนหนึ่งกุมภาพันธ์เพราะเมื่อมีการประกาศไป
แน่นอนภาคธุรกิจที่เป็นการผลิตสินค้าต่างก็ต้องมีการเร่งผลิตสินค้า
เพื่อให้รองรับความต้องการของประชาชนในการไปจับจ่ายซื้อของ
จะเกิดการจ้างงานจะเกิดงานเกิดขึ้นจะเกิดเงินหมุนเวียนก่อนที่จะเริ่มใช้มาตรการนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
แต่ต้องทำนะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอน
แต่มีคำถามเรื่องของอ้าวสี่กิโลเมตรและคนต่างจังหวัดจะใช้ยังไงจะครอบคลุมไหม
ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรียืนยันและตอบคำถามเรื่องนี้ครับ
ซึ่งก็จะมีการจัดการไปนะครับ แล้วก็จะมีการพยายามจะล้อจบไปให้ได้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีตัวกลางไม่มีการมา ไม่มีการมาเอ๊ะว่าจะมีเข้ากระเป๋าใครอะไรยังไงอันนี้
นะครับไม่ใช่งบผูกพันทุกเพียงระยะ หกเดือนครับแต่ก็เวลา ชัดเจน หกเดือนต้องใช้ ให้หมดครับ
ซึ่งตรงนี้เราลดรายจ่ายเราเพิ่มรายได้ระยะสั้นก็หวังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถ้าผมสามารถประกาศได้ว่าสมมุตินะครับว่าเป็นหนึ่งกุมภาเนี่ย
ผมมั่นใจนะครับว่าหลายท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ก็เป็นผู้ประกอบการ
ก็คงเข้าใจว่าเม็ดเงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านที่จะเข้าไปใน ตลาดเนี่ยวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ผมคิดว่าก็คงมีก็คงมีหลายๆหลายๆธุรกิจที่เร่งผลิตเร่งจ้างงานเพื่อเอาสินค้ามารองรับ นะครับ
แน่นอนนโยบายนี้จะสร้างเม็ดเงินลงในพื้นที่ได้กว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ท่านก็บอกว่าเรื่องของระยะทางเดี๋ยวจะพิจารณาให้
ถ้าเกิดสี่กิโลเมตรไม่พออาจจะขยายให้เป็นหกกิโลเมตรหรือเปล่านะครับ
ส่วนนโยบายที่จะทำต่อไปคือเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศ
เพื่อไปเจรจาเอานักธุรกิจชั้นนำดึงมาลงทุนในประเทศไทย
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเร่งทำคือเรื่องของการแก้หนี้ให้กับเกษตรกร
คำถามคือแก้หนี้กันมาหลายปีแล้วยังเป็นหนี้อยู่
ยังชีวิตไม่ดีขึ้นเลยแต่ถามว่าต้องทำไหมต้องทำครับ

เดี๋ยวต้องไปให้เรื่องขององค์ความรู้คือต้องแผนใหญ่
ต้องแก้ปัญหาที่องค์ความรู้ว่าจะปลูกข้าวอย่างไร
ไม่ให้เป็นหนี้ไม่ให้ขาดทุนแล้วชาวนาอยู่ได้
เกษตรกรอยู่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี
อันนี้ท่านนายกย้ำนะฮะว่าเกษตรกรต้องอยู่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี

แล้วก็ไปแก้เรื่องอื่นเพิ่มเติมนะครับ

บอกว่าต้องทำต่อไปคือเรื่องของค่ารถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย
ถามว่าทำไหมเพราะประชาชนถามเหลือเกินว่าทำได้หรือเปล่า

แต่ว่าต้องไปแก้ไขเรื่องของระบบก่อน
เพราะว่ารถไฟฟ้าในบ้านเราหลายสาย
แล้วมันคนละบริษัทในการดำเนินการ
ต้องไปแก้ไขที่บัตรให้สามารถใช้ใบเดียวได้

ส่วนอีกประเด็นสำคัญที่มีคนพูดถึงกันเยอะ

เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทจะได้หรือเปล่า
ท่านบอกนะครับว่าที่พูดไว้ไม่ลืม
พี่พูดไว้จำได้แล้วจะทำ

พฤศจิกายนค่าแรงอาจจะปรับขึ้นให้ก่อน

ฟังเสียงท่านเน้นย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ

นะครับเมื่อกี้ทางเห็นท่านรัฐมนตรีแรงงานมาด้วย

แต่ต้องมีการยกระดับขึ้นมาอย่างอย่างแน่นอน

ในที่เราใช้คำว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ในภาคส่วนของแรงงานเนี่ยก็มีการ

ไม่ใช่ สามร้อยสามสิบ กว่าบาทอย่างที่เป็น
นะครับ มันมีอยู่แล้ว บางส่วน บางส่วนแต่ก็มีหลายบางส่วนที่ยังหลายภาคส่วนหรือหลายจังหวัด บางบางส่วนบางบางส่วนครับ
ที่ยังไม่ถึงตรงนั้นก็ต้องไปดูแลกันครับ
มีประกาศได้ไหมครับว่าประมาณเมื่อไหร่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
ผมว่าก่อนปีใหม่ครับน่าจะมาเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะประกาศได้ว่า
ก็หวังว่าคงจะไปถึงจุดนั้นนะครับ
เดี๋ยวขอดูตัวเลขอีกทีหนึ่งไม่ลืมครับที่ไป
ท่านยืนยันว่าไม่ลืมนะครับที่หาเสียงไว้ไม่ลืมที่พูดเอาไว้
ว่าสิ่งที่ท่านตั้งใจทำเนี่ยมันสำเร็จ
ตั้งไว้สามข้อครับหนึ่งเวลาเป็นไปตามกรอบเวลาหรือไม่
ตัวเลขได้อย่างที่ตั้งใจไหม
นักท่องเที่ยวมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญหรือเปล่า

กับนโยบายทั้งหมดของตัวเองครับ

ที่ไทยรัฐกรุ๊ปของเราตั้งใจจัดขึ้นมา
และหวังนะครับว่าหลังจากนี้ไปรัฐบาลจะดำเนินนโยบายตามที่มีการประกาศเอาไว้
เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนครับ

พบกันโอกาสหน้ากับไทยรัฐฟอลัม